คุณผู้ชมคะเราเหลือเวลาอีกสองวันวันนี้กับวันพรุ่งนี้

แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ติดตามได้จากคุณรัชตะวันโภชนุกูลค่ะ
ขณะนี้ดิฉันอยู่ที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะ

ยังคงมีประสบกรณิกรชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศ

แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างต่อเนื่องค่ะ

สามารถเข้าไปถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
และลงนามแสดงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่บริเวณสาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง
บรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ประชาชนชาวไทยจากทั่วทุกสารทิศ
ยังคงทยอยเดินทางมาเข้าแถว
เพื่อรอลงนามเช่นเดียวกับทุกวันค่ะ
โดยจนถึงตอนนี้มีประชาชนมาแล้วราว สี่พัน คน
ซึ่งคาดว่าน่าจะเปิดให้เข้าไปลงนามแสดงความอาลัยได้
ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
โดยประชาชนคนแรกที่จะได้เข้าไปลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าวันนี้คือ
คือนางกิมเองทิมวิลัยวัย แปดสิบห้า ปี
ที่ครอบครัวได้เข็นวิวแชร์
พามาเข้าแถวตั้งแต่ก่อนตีห้า
ได้เปิดเผยกับทางไทยรัฐทีวีว่า
ตัวเองมีปัญหาเรื่องของสุขภาพค่ะ

เพราะอยากมีโอกาสมาลงนามแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยตัวเอง
ก็คิดถึงท่านท่านทำงานเยอะเหลือเกิน
เห็นแล้วนั่นค่ะปลื้มใจมากเลยค่ะ
ไม่เคยใกล้ชิดจะบอกกับสู้ชาวผาเจ้าเขาไม่ได้เลยฮะ
แต่ใกล้ชิดดีเราก็ดูแต่ข่าว
ส่วนชาวแคนาดาวัย สามสิบสี่ ปีรายนี้
อาศัยอยู่ที่เมืองไทยมานาน สิบสี่ ปี
ได้เรียนรู้พระราชกรณียกิจ

และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
รักพระเจ้าอยู่หัวเพราะว่าเห็นว่า

ก็เป็นอวตารของพระเจ้า

ต้องรักผู้สร้างเรา
แล้วมีแนวทำตามที่ชัดเจน
ก็คือท่านก็ทรงทศพิราชธรรมมา
เป็นจริยวัตร หนุนนำ
ประเทศชาติให้ไปสู่สภาพที่ จะพอเพียงให้ทุกคนมี กินมีใช้อย่างปริมาณที่ จำเป็นต้องมี
และสามารถที่จะพัฒนาให้มีมากหน่อยก็ได้ให้อยู่ดีกินดี
ขณะที่ประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ยังคงพักค้างแรมที่บริเวณท้องสนามหลวงกันเป็นบางส่วนค่ะ
เช่นเดียวกับประชาชนกลุ่มนี้ที่เดินทางมาจากจังหวัดตรังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา
และตั้งใจปัก หลักอยู่ ที่นี่ เพื่อจะได้ มีโอกาส เข้าไปกราบ สักการะ พระบรมศพ เบื้องหน้าพระบรม โกศ ที่พระที่นั่งดุสิตมหา ปราสาทน้อมกราบลา ใต้ พระบาท ด้วยอาลัยผู้ เดชะ พระ บรมพระ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ มาด้วยใจค่ะ เป็นห่วงถ้าถ้าไม่จะไม่ได้ข้าวไปฉันจะไม่กลับกัน ฉันไม่กลับถ้าไม่ได้ข้าว กี่วันก็ได้ค่ะ เตรียมชุดมาแล้ว
สำหรับประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดและมีความประสงค์ที่จะพักค้างแรม
ทางสำนักงานเขตพระนครได้มีการเปิดให้ประชาชนที่ต้องการจะพักมาลงทะเบียนที่บริเวณกองอำนวยการร่วม
โดยจะจัดสถานที่พักค้างแรมให้สองที่ด้วยกันค่ะ
คือศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น
ซึ่งสามารถรองรับประชาชนได้หกร้อยคน
และอีกที่คือบ้านอิ่มใจที่เปิดรองรับประชาชนชาย ยี่สิบ คน และหญิงอีก หกสิบ คน
โดยจะมีการจัดรถบริการรับส่งประชาชนไปยังที่พักสองรอบด้วยกัน คือในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาและ ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะ
และสำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาในวันนี้นะคะ
ทางกรุงเทพมหานครได้ขอความร่วมมือค่ะ
ให้นำภาชนะใส่อาหารและขวดสำหรับบรรจุน้ำดื่มมาจากบ้านเพื่อเป็นการลดปริมาณขยะอีกทางหนึ่งค่ะ
รัชตะวันโภชนุกูล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากบริเวณท้องสนามหลวง